ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามพระตำหนักทัพแก้ว

เรียกว่าที่นี่เป็นที่ที่รวบรวมเรื่องราวความทรงจำ
เกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยมากมาย
ถ้าหากจะเล่าในวันเดียวคงเล่าไม่หมดแน่นอนครับ
ซึ่งตอนนี้พอจิรัตน์กำลังจะพาผมไปอีกห้องห้องหนึ่ง
ที่ได้รวบรวมเสื้อทีมชาติไทยไว้หลายยุค
เราไปถามความสำคัญของแต่ละชุดกันดีกว่าครับ
อยู่ห้องนี้เป็นห้องที่เก็บเสื้อผ้า นะครับ ครับ
อดีตนักฟุตบอลทีมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ

เราก็ จะไล่ จากตรงนู้น ใช่ครับครับ อันนี้เสื้อที่ใส่เล่นจริงๆ ของนักฟุตบอลจริงๆทีม ชาติไทยมามอบให้ตรงนี้
ครับ นี่ก็ไล่ยุคมาอันนี้ของ ปียพงษ์ ตรงนี้ก็

ตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะเขียนไว้นะฮะปิยพงษ์ผิวอ่อน
มันจะทำให้เราเห็นวิวัฒนาการของเสื้อทีมชาติ
โดยเฉพาะอาร์มที่ติดตรงหน้าอกเบื้องซ้าย ฮะ

ส่วน อันนี้ เป็นความสำคัญคือ รูปต่างๆนี่ฮะภาพ
ยาวๆนี้ ตอนงานหนึ่งร้อยปี นะครับ ฮะ

แต่ถ้าเป็นไทยโบราณในปีนี้คือปีสองพันร้อย

ก็ นักฟุตบอลที่มาร่วมงาน ทีมชาติไทย
แฟนฟุตบอลและผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานในรอบ หนึ่งร้อย ปี

คุณแท่งนี่เขาได้เซ็นชื่อไว้แล้ว ผมเซ็นไว้แล้ว

โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะฮะได้ความรู้มากมาย
แต่ที่ใครนะฮะถ้าใครอยากจะได้รู้ความรู้นี้
คอยให้คำแนะนำเล่าเรื่องต่างได้เต็มที่
ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อยู่ที่นี่นะครับ
ท่านผอฮะฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทย

ผมคิดว่าทุกคนรักทีมชาติไทย นะครับครับ
ติเพื่อก่อได้ นะครับ อืม

แพ้กี่ครั้งในใจเราก็คือทีมชาติไทย
ผมว่าไม่มีใครดูถูกทีมชาติของเรานะครับ

ก้าวเรียนไปด้วยกันกับทีมชาติไทยของเราครับ
เรียกว่าเป็นประโยคที่คงกินใจแฟนบอลชาวไทยหลายคนเลยล่ะครับ

อยากจะมาสัมผัสกับเรื่องราวความทรงจำของฟุตบอล

เพียงเดินทางมาตามถนนเพชรเกษมมุ่งเข้าตัวจังหวัดนครปฐม
เลี้ยวที่สี่แยกสนามจันทร์

หรือจะโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตามข้างล่างนี้

ตอนนี้แขกรับเชิญอดีตนักฟุตบอลนะครับ
ยุคดีมทีมของเราเนี่ยที่นัดไว้ตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยเขามาถึงแล้วครับ

อย่างที่สัญญากันไว้วันนี้นะฮะ

ผู้ที่เป็นหนึ่งในทีมชาติไทย

รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับในเอเชียนะครับ

วัสดีครับ

จากผู้เล่นเนี่ยมาเป็นโค้ชนี่กี่ปีแล้วฮะ
ก็ห้าหกปีแล้วครับ

ทุกคนไม่ลืมเลยเห็นหน้าโค้ชวังต้องจำลูกนี้ได้

ปี หนึ่งเก้าเก้าแปดพี่ หนึ่งเก้าเก้าแปด

ปีนะ นะฮะ โอ้โหนะฮะ ใช่ครับก็สิบเจ็ดสิบแปดปี
ก็ยังอยู่ในความทรงจำและความรู้สึกของโค้ชวังเสมอ

ก็เราต้องดูว่านักเตะในทีม เขาเขาเขาเหมาะไหมในการเล่นระบบนี้ ครับ อืม

แต่ว่ามันก็มันขึ้นอยู่ว่า นักเตะเราก็ต้องมองว่าโค้ช กับนักเตะ มันมัน เรามีวัตถุดิบแค่ไหน
มันเหมาะกันไหมกับ ทีมเรากับสไตล์เราอย่างนี้ ครับ

มันสวยงามมากขึ้นผมก็มองบอกว่าก็ขึ้นอยู่ที่โค้ชว่าเขาเขาดูว่านักเตะในทีมเนี่ย
มันเหมาะกับระบบไหนที่เขาจะใช้ที่เอามาใช้กับนักเตะ
มาอยู่ในระบบที่มาเล่นในระบบที่เขาตั้งไว้ได้ ได้หรือเปล่า เขาต้องหาคนที่ มีความสามารถตรงที่เขาต้องการแล้วก็ความคิดเดียวกัน นะฮะ ครับผม คือบางที
มันมันมันก็ลำบากคือบางคนที่ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า ทำไมไม่เอาคนนี้ลงไม่เอาคนนี้ อืม
บางทีความคิดมันแตกต่างแต่โค้ชเขาคอนเซ็ปต์เขาคือตรงนี้ อ่า เขาว่า
คือมันมันก็ขึ้นอยู่กับเขาเขาเขาซ้อมอยู่เขาเห็นทุกวันว่า
ตัวทีเด็ดก็ได้ อะไรต่างๆ จริงๆแล้วคือเก็บเอาไว้เพื่อจะทำให้มันแบบมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ใช่

ดูบอลเราก็ต้องดูให้เป็นแล้วก็เข้าใจในระบบด้วย

คราวนี้เรามาฟังโค้ชซิโก้ของเรากันบ้างนะฮะ
โค้ชซิโก้ของเรานะครับจะมาพูดถึงคุณสมบัตินะครับ
ของนักเตะในทีมแต่ละตำแหน่งของเขา
ว่านักเตะของเขาแต่ละคนเนี่ยมีคุณสมบัติยังไง
และระบบที่ใช้กันใช้เล่นตอนนี้เนี่ยสี่สามสามเนี่ย
มันเหมาะสมกับนักเตะแต่ละคนแบบไหนยังไงครับ

คุณสมบัติของนักฟุตบอลแต่ละตำแหน่งโดย โค้ชซิโก้
สำหรับคุณสมบัติของผู้รักษาประตูนะครับ
สิ่งที่พี่โก้ดูนะครับแน่นอนก็คือต้องรูปร่าง
สูงใหญ่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีความรู้สึกว่า
ทำไมประตูมันเล็กลง

รวมถึงการออกมาตัดลูกกลางอากาศลูกโด่งใช่ไหม
บางครั้งผู้รักษาประตูมีครบทุกอย่างเลย
แต่ออกไม่ถูกเวลานะครับก็เกิดการผิดพลาดได้
มาดูแผงแบ็คโฟนะครับ
อันนี้ให้คุณสมบัติของเซ็นเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ
คุณสมบัติอย่างแรกก็คือเล่นบอลพื้นได้

ต้องวางบอลไกลได้นะครับ
แล้วก็ต้องสามารถสอดซ้อนนะครับ

คือทุกคนต้องเข้าใจนะแท็กติกว่า

จำเป็นจะต้องสูงสูงใหญ่มากนะครับ

เพราะอะไรเพราะว่าจะต้องขึ้นลงนะครับ

ต้องสามารถอ่านเกมในการที่

ต้องบีบให้เขาออกไปด้านข้างด้านใดด้านหนึ่ง
ถ้าเขามาสองเรามีหนึ่ง

เท้าที่ไม่ถนัดต้องอ่านเกมตลอดเวลา

คือตัวนี้จะเป็นตัวลำเลียงแกนหลักของทีม
หนึ่งแน่นอนจะต้องจะต้องมีเทคนิคที่ดีสมบูรณ์มากนะ
เพราะว่าถ้าเรามีกองกลางครบเครื่องเนี่ย

ฉะนั้นกลางลูกจะมีความสำคัญเยอะบางครั้งจะต้องออกไปเป็นปีกนะครับ
ฉะนั้นกลางลูกจะมีส่วนสำคัญมาก
คุณสมบัติของปีกก็คือวิงนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งขวาเนี่ยแน่นอนปีกมีหน้าที่อะไร
ก็คือมีหน้าที่ป้อนบอลให้ศูนย์หน้าฉะนั้นต้องมีความแม่นยำต้องฝึกนะครับ
หรือส่งทะแยงมุมมาให้ปีกจะต้องสามารถตัดไปเป็นศูนย์หน้าตัวที่สองตัวที่สามได้
ฉะนั้นปีกไม่ได้มีหน้าที่คอร์สอย่างเดียวนะต้องเลี้ยงทะลุทะลวงได้
ต้องเลี้ยงคัดอิน ตัดในอีกนะไปทำชิ่งกับกองกลางตัวรุกไปทำชิ่งกับศูนย์หน้าเข้าไปยิงอีก
ฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นหน้าอีกตัวหนึ่ง
มาดูที่ศูนย์หน้าของทีมชาติไทยนะครับ หน้าตัวเป้าจะต้องตัวสูงใหญ่ นะครับ
เพราะอะไรเพราะว่าจะเป็นตัวโฮบอล ตัวครองบอล นะครับ
หน้าตัวเป้าถ้ามีทั้งความเร็ว

ไม่เด้งกลับมาเร็วนะครับ

เหนือจากเทคนิคที่ดีแล้วนะครับ

มีโอกาสเมื่อไหร่เปรี้ยงนะฮะ

ถ้าเราได้หน้าตัวเป้าที่ครบเครื่องแล้วเนี่ย
เพื่อนๆอุ่นใจ เพราะว่าบอลไม่โดนโต้กลับมานะครับ ยังเปิดอยู่เปิดได้แล้วก็ธีรศิลป์โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ธีรศิลป์แดงดา โหม่งประตูในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ
สิ่งที่โค้ชซิโก้ได้บอกท่านผู้ชมไปนั้นก็คือ
คุณสมบัติของนักเตะแต่ละตำแหน่ง

ที่สามารถเข้ากับระบบการเล่นของทีมชาติไทยชุดปัจจุบันได้นั่นเองครับ
ช่วงหน้าโค้ดวังยังมีทัศนะดีๆเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย
มาฝากพวกเราอีกสักครู่เดียวครับ
คือถ้าไปบอลโลกเนี่ยคุณไม่ใช่ว่าชนะแค่ในระดับอาเซียน
คุณต้องติดหนึ่งในสามของเอเชียได้คุณถึงจะได้ไปบอลโลก